ส่วนเหตุการณ์นี้ที่ปราจีนบุรีค่ะโจรขึ้นบ้าน
คือคนร้ายเนี่ยงัดเข้าไปที่บ้านหลังนึงตั้งใจว่าจะเข้าไปขโมยของ
แต่แหมจังหวะดีเจ้าของบ้านกลับมาบ้านพอดี
เจ้าของบ้านเป็นผู้หญิงเปิดประตูเข้าไปโอ้โห
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ ครับ
จังหวะที่เจ้าของบ้านที่เป็นผู้หญิงเปิดประตูบ้านเข้าไป
คือเจอคนร้ายแบบประจันหน้ากันเลย
เจ้าของบ้านมาแล้วนะคะขี่รถจักรยานยนต์มานะคะ
เจ้าของบ้านถึงขั้นช็อกเลยอะค่ะเพราะใครจะไปคิดอะ
นี่เปิดประตูบ้านเข้ามานะคะ
แล้วเดี๋ยวจะเจอกับคนร้ายแบบจะแบบ ประชิด ตัว อันนี้เปิดไฟแล้ว
ครับ โอ้โห หนีออกไป นี่
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนี้ค่ะ
บ้านที่เกิดเหตุอยู่ในพื้นที่หมู่สี่ที่ศรีมหาโพธิปราจีนบุรี
เป็นบ้านไม้ยกพื้นสูงอะนะคะด้านหลังมันเป็นป่าเป็นบ่อน้ำ อ๋อ
ในบ้านเนี่ยข้าวของกระจัดกระจาย
คนร้ายรื้อค้นแต่ไม่ได้ทรัพย์สินอะไรไปนี่คือหลังบ้านค่ะ
ก็ค่อนข้างจะรกแบบนี้นะคะ
โอ้โหเจ้าของบ้านเป็นผู้หญิงด้วยนางสาวเกรดแก้วเธอบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุนะคะก็คือไปทำงาน

เห็นเงาดำอยู่ดีผู้ชายคนหนึ่งเดินออกมา
ชิดตัว มองหน้ากัน เธอก็ช็อกตกใจ ตอนแรกยังแอบคิดว่าเอ๊ะแฟนมาแกล้งหรือเปล่า แต่เจ้าคนร้ายคือมันไวเนาะตาม ภาพในกล้องวงจรปิดคือไวมากรีบแบบอุ้ยพุ่งออกจากบ้านไปเลยนะคะ อืม ครับ อ๋อ ครับ
แล้วก็หายไปในความมืด
พอเธอตั้งสติได้ถึงนึกออกอะ
อ้าวมันโจรนี่ ก็เลยตะโกนเรียกเพื่อนบ้านให้มาช่วยค่ะ
เปิดบ้านใช่ไหมมันมืดแล้วหนูก็ตกใจแบบว่า
หนูก็นึกว่าอะไรอะเงาดำวิ่งมาแต่หนูว่าเปิดไฟหน้าบ้านแล้ว
แล้ววิ่งมาจ๊ะกันหน้าบ้านพอดีเลยแล้วหนูก็มองหน้าเขา
แล้วหนูก็ถามใครอะใครอะจนเขาวิ่งหนีออกไปตรงนู้นอะ
ตอนแรกหนูก็คิดว่าแฟนหนูมันแกล้ง
เพราะว่าหนูก็กลัวแบบเออพ่อหนูเพิ่งเสียไปอะไรอย่างนี้
แต่หนูก็ไม่ได้กลัวผีนะคือว่าด้วยความตกใจแบบ

แต่จังหวะที่ประชิดตัวเผชิญหน้ากัน สบตากันคือช็อกมาก ฮะ

คนร้ายก็อาศัยจังหวะที่เธอถอย

เจ้าของบ้านก็เลยบอกว่าก็รีบโทรไปบอกแฟนโทรไปบอกเพื่อน

ไม่อย่างนั้นก็หวาดภาวะกลัวไม่กล้าจะอยู่บ้าน